คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนซินเจียอยู่อีซิงนี้หัวชาย
ในอินสตราแกรมสาวทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้แหมปรับลุคกันใหญ่นะ
อยากจะเป็นอมวยกันยกใหญ่เลยนะคะเริ่มแต่งตัวเมคอัพกันแล้ว
วงการบันเทิงเราขอสตาร์ทกันที่ตัวแม่แฟชั่นคุณชมพู่
มาเลยค่ะอาชมนะคะเป็นอาหมวยฟิลอินเตอร์หน่อยด้วยความหน้าเขาสายฝ่อเนาะซ้อใหญ่
ดูจากภาพแม่มาในชุดกี่เผานั้นมีความลับใช่ไหม
สีแดงชมพูมาเลยจ้าประดับด้วยสร้อยไข่มุกหรูหรา
แล้วทรงผมม้วนมวยสองจุกฟาดด้วยการเมคอัพใบหน้าที่ปัง
ปังอุ๊ยพยายามเรียนแบบเดี๋ยวนะต้องเรียนแบบแม่ชมให้ได้ลูกนี้สวยมาก

ตาแม่คือสะพรึงสุดสวยหรูอุ้ยเอาอยู่ค่ะ
ต่อกันที่อีกแม่จ้าแม่เนยโชติกานี่ก็สายคอนเทนต์ทุกปีเลย
เทศกาลไหนฟาดได้ฟาดหมดค่ะจุดตรุษจีนแบบนี้แม่เนยไม่พลาด
ประเดิมด้วยชุดกี่เผาสีแดงแรงฤทธิ์เลย
เมคอัพแบบเปรี้ยวลิปสติกสีแดงแบบเห็นแล้วเข็ดฟันอยู่นะแม่
มาพร้อมทรงผมที่แบบว่าอะไรเป็นรูปแบบไฮโซโบใหญ่คุณดูสิน่ารักนะคะ
บอกเลยว่าเป็นอาหมวยที่แซ่บที่สุดในสามโลก
แล้วก็ที่สะดุดตาซองแดงในมือแม่น่าจะหนาน่าดู
งานนี้แม่เนยบอกว่าไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
ขอควงอาตีน้อยน้องอาคินลูกชายสุดหล่อมาด้วย
มาในลุคหนุ่มหล่อตรุษจีนแบบเต็มรูปแบบ
เห็นแล้วก็น่ารักน่าชังนะคะ

นิวเคลียร์หันศานี่มาในแบบฉบับสาวหมวยสุดเซ็กซี่กี่เผาสีเงิน
ตัดกับลวดลายสีส้มทองมันขับผิวนะคุณนะ
เขาสวย ใช่แล้วสาวนิวเนี่ยเขาก็หยิบแว่นตากันแดดมาสวมเป็นพร็อพเก๋
บวกกับเมคอัพบางนะปากแดงนะโอ้โห
แพงชนะเลิศสวยไม่เกรงใจใคร

หมวยมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยเอ๊ะ
งานนี้ความปังของอมวยคุณแม่ลูกหนึ่ง
ก็ดึงดูดให้เอฟซีเข้ามาเม้นแซวกันเพียบเลยนะคะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งหมวยค่ะคุณผู้ชมค่ะความเซ็กซี่
สาวไดไดอาน่าคือด้วยความว่าเขามีใบหน้ามีผิวพันธ
ที่ส่งความเป็นสาวจีนมาแบบเต็มอะเนาะ
พอได้แต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มเป็นสาวฟิลจีนแบบนี้แล้วโอ้โห
จึ้งไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจัดเต็มมากนะ
ทั้งเครื่องหัวทั้งคอสตูมบวกกับอินเนอร์ของพี่ไดอะ
ไม่ว่าจะกี่เผาสีแดงหรือสีส้มจี๊ดใจ
พี่ไดก็เฉิดฉายสุดสุดสิบสิบสิบเอาไปเลยจ้า ใช่ค่ะ ผิวผ่องมาก
ปิดท้ายกันที่ตัวแม่ของวงการลูกทุ่งนะคะพี่ฝนธนสุนทรของเราอันนี้มาในลุคแบบว่าสวยหวานกระโปรงลายไทยนะคะ
โทนสีขาวแดงต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
ใส่กับเสื้อแบบทรงแบบคอจีนอะไรแบบนี้เนาะ
พี่ฝนเนี่ยในลุคก็คือสวยหวานเหมือนน้ำพึ่งเดือนห้า
ด้วยอินเนอร์ในการมองกล้องเอ่ยนะคะ
การบิดการส่งสายตาหมุนซ้ายโพสต์ขวาส่งจูบ
เห็นแล้วใจละลายจริงคุณผู้ชมค่ะ
แบบนี้อยากจะส่งอังเปล่าให้หนักเลย
แต่ว่าพอดูเงินในบัญชีปุ๊บเก็บไว้กินข้าวดีกว่า
เห็นพี่ฝนแบบนี้ฉันอยากให้ใครใส่ด้วยอีกคนรู้ไหม

เอ คนที่ดูแลพี่ฝนไง

ผู้จัดการส่วนตัวพี่ฝนขอดูหน่อยสิกี่เผาพี่เอเนี่ยจะเป็นยังไง
เขาอาจจะนับอังเปล่าอยู่เตรียมแจกอย่างเดียวไม่เน้นแต่งเออ